ค่ะเรื่องลี้ลับนะคะเกิดขึ้นกับกู้ภัยที่เพชรชบูรณ์ค่ะ
เขาบอกว่าช่วงที่เขานั่งรอเหตุอยู่มันเป็นช่วงกลางดึกพอดีนะคะ
ก็นั่งรอเหตุใกล้รถตู้ซึ่งรถตู้นี้ก็ใช้ในการปฏิบัติงานต่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ขนศพหรือว่าขนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บต่าง
เขาบอกว่าช่วงที่เขานั่งคุยกันอยู่ค่ะกระบองที่เขาเอาไว้ใช้ทำงาน
ที่มันจะเป็นไฟแว๊บมันติดขึ้นมาเองนะคะอยู่ในรถค่ะเอาไปดูคลิปค่ะ
อยู่ดีๆติดเอง เฮ้ยมึงอยากให้แม่กู ให้แม่กับให้ยายกูรู้นะมึง เออเออไปเด้อใครยังอยู่ในรถก็ลงไปเด้อ อย่ามาอยู่ในรถกฎของรถกู้ภัยคือขึ้นแล้วต้องลง บอก

ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าที่ไม่ใช่เป็นตนนะคะ
ไม่ใช่มนุษย์นะคะขึ้นแล้วก็ต้องลงเนี่ยนะคะ
เพราะเหตุการณ์นี้นายพนมกรยาประสิทธิ์ค่ะ
อายุสามสิบห้าปีนะคะใช้เฟซบุ๊กของเขา

เขาบอกว่าช่วงเก้าคืนค่ำวันที่เก้ากรกฎาคม
ขับรถตู้ของหน่วยงานกู้ภัยวังโป่งรวมใจ
มาจอดไว้ที่ประจำจุดข้างบ้าน
ตัวเขากับเพื่อนกู้ภัยรวมสี่คนก็นั่งรอเหตุค่ะ
คุยเรื่องงานเรื่องเหตุการณ์ต่างในชีวิตประจำวัน
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาพูดถึงงานล่าสุดของเขา
ก็คือการไปส่งศพไร้ญาติ
ศพนี้เป็นศพของเพื่อนบ้านนะคะ
ซึ่งอยู่ข้างกันนี่แหละเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
นำศพไปส่งที่วัดเพื่อบำเพ็ญกุศล
ระหว่างที่คุยเรื่องศพไร้ญาตินี่แหละ
จู่ค่ะภายในรถตู้เกิดไฟสีแดงกระพริบ
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บขึ้นมา
โดยไม่ทราบสาเหตุเป็นแสงไฟแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขายังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าหรือยังไง
เออไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ ทุกคนบอกว่าขนลุกมาก
ก็เลยชวนกันเดินไปตรวจสอบในรถค่ะ

มันมีสามอันด้วยกันแต่มันติดไฟขึ้นมาเองหนึ่งอันแบบนี้

คนในรถก็ไม่มีเพราะทุกคนออกมานั่งคุยกัน

เอ๊ะเป็นวิญญาณของศพไร้ญาติหรือเปล่า
อ๋อเขาอาจจะมาขอบคุณก็ได้มั้ง

หรือบางคนก็ยังคงอยู่ในรถกู้ภัยเกิดความผูกพัน
ก็ใช้รถรับส่งไปโรงพยาบาลไปบ้านผู้เสียชีวิต
เขาก็คิดแบบนั้นเป็นความเชื่อของเขานะคะ
หลังจากที่คลิปแชร์ออกไปในเฟซบุ๊ค

อ้าวทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่
นี่เป็นภาพภาพช่วงที่เราลงไปทำข่าวนะคะ นี่เป็นรถตู้นะคะ เนี่ย แค่นี้แหละ เออ เป็นคนเรื่องของความเชื่อเวลา ครับ เออนี่ แค่นี้แหละ เออ